กันที่ลูกทุ่งรุ่นใหญ่กันบ้างนะคะสำหรับพี่ฮายอาภพรนี่ก็ไม่มีคอนเสิร์ตช่วงนี้นะคะ
เพราะว่าเจอสถานการณ์โควิดสิบเก้าเลยผันตัวเองมาเป็นแม่ค้าขายปลานินแดดเดียวค่ะคุณผู้ชม
ขายดิบขายดีคุณเชื่อไหมขายเป็นร้อยแพ็คหมดเกลี้ยงร้อยแพ็คกับคุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดมีโปรเจกต์เตรียมจะตั้งโรงงานผลิตแล้วนะคะคุณผู้ชม บ้านเนี้ย
ใช่ซึ่งพี่ฮายก็บอกว่าแฮปปี้มากพร้อมกับบอกว่าขอบคุณที่มาช่วยอุดหนุนนะคะ
และจากกระแสตอบรับดีเกินคาดแบบนี้พี่ฮายก็เตรียมที่จะเปิดโรงงาน
ซึ่งก็ได้พี่สาวคนสนิทอย่างพี่สุนารีคอยแนะนำแถมชวนไปตั้งโรงงานข้างกันไปเลย
ส่วนเรื่องความปังเรื่องตัวเลขนะคะพี่ฮายแอบกระซิบพี่สุมาหรือยัง
ถามพี่สุมาหรือยังไปลุ้นคำตอบกันค่ะ
ขายดิบขายดีใช่ไหมคะพี่ค่ะก็ต้องขอบคุณทุกคนเดินไปเดินมา
คงจะต้องอย่างนั้นแล้วล่ะ คงจะต้อง คุณนายสุพี่สุก็พยายามจะดึง โรงงานที่ได้ที่ยังคะ
ให้ไปอยู่ข้างกันบอกหนูมาเช่าเลยตรงเจ๊เนี่ยนะ
มันมีที่ดีมากแล้วก็ทำต่อจากเจ๊ไปนะมันจะเลิศมาก
จะลงแค่ล้านเดียวตอนแรกนี่ปลาไปจะสามล้านแล้วค่ะ
ใกล้แล้วค่ะ ขอลอตเตอรี่หน่อยค่ะ
ไม่รู้แม่ยะนางก็ยังไม่รู้เลยว่าออกเลขอะไร
เดี๋ยวแม่ย่านางก็จะเดินเดินไปที่กองสลาก
แล้วก็เดี๋ยวจะมีคนมายื่นให้นั่นแหละสิ่งที่คุณแม่ต้องการ
ไม่ถามพี่สุปังมากก็ถามนางตลอด
ใช่อาจจะมีหกสองห้าสี่อะไรก็ว่าไปเออนะ

จดทันหรือเปล่าไม่รู้นะคะก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม
ผ่านทางหน้าจอไทยรัฐนะคะ ใช่ค่ะแต่เอาจริงๆของแบบนี้จะไปอยู่ตรงไหน
ถ้าดวงคนมันจะถูกมันก็ถูกอยู่ดีไม่ต้องไปรอหน้ากองสลากอย่างเดียวนะคะ
เผลอหลังออฟฟิศเราค่ะจะมีโชคก็ได้พอ